รู้หรือยังว่ามีแอปพลิเคชันใหม่
ว่าแต่คุณล่ะโหลดแล้วหรือยัง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง

เหนือใต้อีสานอบตมหาสนุกมาแล้ว
อบตมหาสนุก

เดินทางมายังจังหวัดอุทัยธานีครับ
และตำบลที่เราจะมามอบความสนุกสนานล้านลานั้น
เป็นตำบลที่ขึ้นชื่อในเรื่องของมีคมครับ

ไปฟังคุณลิงเขาเฉลยก็แล้วกัน

ทั่วฟ้าเมืองไทยจูงมือบุตรฉุดมือหลานกำ
แฟน ควงแขนแม่ยายมุ่งหน้าสู่พื้นที่แห่งความคืนเครงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กับรายการอบตมหาสนุก
รายการเดียวนะครับที่ เราจะไปเสิร์ฟความเฮฮาลันลากันถึงหน้าอบตนะครับ
วันนี้นะครับเราอยู่กันที่อบต หนองไผ่แบนอำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี
ที่นี่ทำไมถึงชื่อหนองไผ่แบนต้องคุยกับพ่อบ้านของที่นี่ครับพ่อบ้านอบตหนองไผ่แบน
สวัสดีครับ อุ้ยอุ้ยครับ ไม่ต้องตกใจ ครับไม่ต้องตกใจอะไรครับดาบนะครับ
อ๋อที่นี่เขามีของดี คือดาบของดีประจำตำบลหนองไผ่แบนเรา อ๋อของดีคือดาบเหรอครับ อ๋อไม่ใช่ว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวเขาแล้วก็ชักดาบ นี่นะครับผมนาย
กอบตของหนองไผ่แบนนายกสุรศักดิ์วงนา

เขาเตรียมพร้อมมารับมือกับท่านนายก

ไอ้ยาไอ้แน่

อ้าวอ้าวอ้าวอ้าว

ผมก็กะว่าจะเป็นสปาร์ตาคัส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

เมียอยู่ อันนี้เพลงใหม่เหรอพี่สน
อยู่ในอัลบั้มเจ้าชายท้ายซอยครับผม
นี่นี่ท่านนายกเขาเปิดร้านด้วยนะครับ

โอ้โหคนเต็มหน้าร้านครับผม

รู้เรื่องราวของหนองไผ่แบนไหม
ที่นี่มีอะไรดี

ตำบลหนองไผ่แบนอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
มีทั้งหมด สิบเจ็ด หมู่บ้าน

ประชากรกว่า หนึ่งหมื่น คน
และเรื่องราวที่น่าทึ่งของชาวน้องไผ่แบนก็คือ

หากใครมีเวลาว่างจากงานหลัก

จำต้องมาจับเหล็กนำมาขัดนำมาเจีย
ประกอบจนกลายเป็นมีดหลากหลายประเภท
อาชีพนี้นอกจากจะสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านแล้ว
หากคุณกำลังมองหามีดดีๆสักเล่มหนึ่ง

ตำบลหนองไผ่แบนเรามีมีดดีๆสวยๆ
แหมพูดสักขนาดนี้เขาคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ
พี่โจ๊กทายาทรุ่นที่สองของมีดช่างถิ่น
ช่างทำมีดที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้บุกเบิก
วงการช่างมีดของจังหวัดอุทัยธานี
แน่นอนเลยครับว่ามาเที่ยวที่น้องไผ่แบนแล้ว
ต้องไม่พลาดแวะมาที่กลุ่มทำมีดช่างทินแห่งนี้
ที่นี่มีมีดมากมายหลากหลายแบบให้เลือกสรร
ราคามีตั้งแต่ห้าร้อยบาทไปจนถึงหลักล้านเลยทีเดียว
ด้วยความสวยงามและความแปลก
ประจำตำบลพร้อมการันตีความสุดยอด
มีการสั่งซื้อจากต่างประเทศอย่างไม่ขาดสายเลยนะครับ
ของดีที่นี่ไม่ได้มีแค่เรื่องมีดเท่านั้นนะครับ
เปรย์ไม้ไผ่ของดีประจำตำบลก็ยังเป็นผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งอย่าง
ที่เราภูมิใจนำเสนอเป็นอย่างมาก
เพราะกระบวนการในการสารเนี่ยขอบอกเลยว่าใช้มือล้วนๆทุกขั้นตอน
ในแต่ละเดือนสามารถผลิตเป้ไม้ไผ่ได้จำนวนไม่เกินสามสิบปากเท่านั้น
เนื่องจากวิธีการทำแต่ละขั้นตอนต้องใช้แรงคนที่ถนัดแตกต่างกัน
เรียกได้ว่าเปลหนึ่งปากต้องใช้แรงงานและความสามารถของคนหลายคนเลยล่ะครับ
นั่นท่านนายกไปทำอะไรล่ะครับนั่นระวังไม้ไผ่จะบาดมือเอานะครับ

พูดถึงหนองไผ่แบน
ผลิตภัณฑ์ที่โด่งดังก็ต้องเกี่ยวกับไผ่

ที่นอนของไผ่พงศธร

อันนี้แบบว่าเคลือบลงสีนิดนึง

เขาเก็บขอบนะ เนี่ย ครับ
เอาไอ้ไอ้สายยาง ผ่าแล้วก็ สายยางน้ำ

ตอนนี้ผู้สูงอายุก็ว่างๆไม่ได้ทำอะไรก็มาช่วยกันจัด
ส่วนมากเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนทำ อ๋อ ใช่ครับ
มาถึงอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่โด่งดัง
มีชื่อเสียงที่ท่านนายกบอก

เจ้าของ เฮ้ยทำไมวัยรุ่นทำอย่างนี้แล้วเหรอ? ครับ

เขาด้วย อันนี้มีดอันนี้มันเหมือนเขาสัตว์มากนะฮะ

มีดอันนี้ทำยังไงฮะเนี่ย อันนี้

ครับผม เขาครับ เขาครับ เขาอันนี้เป็นเขา

แต่ถ้าพี่ยังไม่มีผมสวมให้ได้

จะเขาอะไรก็ช่างเถอะเพ่
นี่มันวัสดุที่เขาใช้ทำด้ามมีด
นี่คือเขาเป็นเหมือนด้ามจับ

จับแล้วมันพอดีของมันด้วย
คือมีการออกแบบนะไม่ใช่ทำกันไปงูปลา ปลาใช่ใช่ครับ

เสร็จแล้วคุณพ่อก็เป็นคนตีมีดขึ้นมา

ตัวนี้เป็น ซากของ

งาช้างที่เป็นฟอสซิลแล้ว

ครับ ครับ อ๋อ อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย

แล้วถ้าทำแล้วมันจะเป็นตัวไหนครับ อ่าทำ

ครับผม ใช่ครับ อ๋อกลาย มาเป็นหัวเข็มขัดแบบนี้อ๋อ

พอเรากดไปปุ๊บเราถึงจะเก็บมีดได้

ใช่ครับผม ตัวนี้จะเอาอัญมณีมาทำอะครับ เฮ้ย

นอกจากฟอสซิลจากงาช้างที่นำมาทำ
หัวเข็มขัดแล้วเขาก็ยังมีการ
อัญมณีมาทำอีกด้วย

ของยังมีอีกเพียบ

นี่เป็นมีดอ่าที่ติด
หนึ่งในสิบระดับประเทศครับ ผลิตภัณฑ์เด่น ใช่ครับ ก็คือเป็นของที่ระลึก ทำตามมีด

อย่างงี้ ไอ้เหน็บเราเนี่ยนะ เอ เราเลยครับ ใช่ครับ คล้าย

ตัวนี้ชุดละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ
แค่ หนึ่งพันสองร้อย เท่านั้นเอง

เราจะแถมกระทะเคลือบหินให้ด้วย

เหล่านี้แล้วไปดูมีดที่มีความพิเศษ
ในด้านการออกแบบถึงกับต้องมีการสั่งจองกันเชียวล่ะครับ

อะเดี๋ยวอันนี้คือ มีดอะไร มีดอะไรฮะ ตัวนี้เป็น วัตถุดิบครับ

เหล็ก วัตถุดิบ เป็นเหล็กลายครับ เรียกว่าเหล็กดามัสกัส

นี่ลายนี้ไม่ได้เกิดจากการมาเจียนะ

เกิดจากลายของตัวเหล็ก

เขาเรียกเหมือนถ้าเป็นของเราคือกัดกรด

เราพยายามที่จะคิดแบบให้มันให้มันเป็นสากลที่สุดนะครับ

เพราะลูกค้าเรามีทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ อ๋อ

ไม่ใช่อยู่ๆจะมาซื้อเดินเข้ามา

นี่ที่เห็นโชว์อยู่นี่ครับ
สวยงามด้ามเหมือนเป็นหนังนะ

ต้องเลือกลายให้เข้ากับวัสดุด้ามครับ
อย่างอันนี้เขาเป็นหนังนกกระจอกเทศ

ให้ผมทายราคานี่ก็ น่าจะสามร้อยห้าสิบนะ ตัวนี้
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับ
ดาบเราพูดไปมีดเราพูดไป
เนี่ยหุยดูสวยงาม

ก็เดี๋ยวเราจะมีการสาธิตนะครับ ครับผม
ถึงความคมของมีดหนองไผ่แบนเราครับว่า มัน ครับ ครับผม
มันกลายเป็นมีดที่แบบสุดยอดได้ยังไง

ของแบบนี้มันต้องเห็นด้วยตา
เริ่มการทดสอบจากต้นกล้วยนี่แหละครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห

โอเคเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย नहीं।
คมมันขึ้นไปเหมือนมีดมายากลหรือเปล่า เอา
นี่ยังไม่เชื่อกันอีกเหรอว่ามีดเขาคมจริงๆ

ใช่ป่ะ เนี่ยเรียบร้อย ครับ

และนี่ก็คือความสามารถส่วนบุคคล
พี่เขาทำการฝึกฝนจนชำนาญ

แล้วก็ยุ่งแน่นอน
วันนี้ก็เป็นหนึ่งในฝีมือของคนหนองไผ่แบน
ขอบคุณนะครับทีมงานนะครับ

ครับผม
เอาละเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าอบตขอโชค